ขณะที่บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชนก็ได้มีการออกหนังสือแถลงการ
ทันทีนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมประกาศให้เหมืองแร่ทองคำ
รีบปิดกิจการภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ
โดยเนื้อหาในคำแถลงการระบุว่าบริษัทนั้นประหลาดใจต่อประกาศดังกล่าวเป็นอย่างมาก
เนื่องจากบริษัทยังคงมีประธานบัตรที่ได้รับอนุญาตอยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งบริษัทได้วางแผนการทำเหมืองไว้แล้วจนถึงเวลาดังกล่าว
นี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มดำเนินกิจการ
พิสูจน์ให้เห็นมาตลอดว่ากิจการเมืองแร่ทองคำชาตรี
ก่อให้เกิดผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
ของประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนโดยรอบเมืองแร่แต่อย่างใด
จากนี้บริษัทยังมีส่วนช่วยสร้างให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจ
แก่ประเทศไทยทั้งในระดับท้องถิ่นและต่อประเทศไทยโดยรวม
ขณะนี้บริษัทยังไม่ได้รับเอกสารแจ้งเป็นลายลักษณอักษรใดจากทางภาครัฐ
แต่บริษัทจะได้ทำการหารือกับที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
เพื่อพิจารณาช่องทางการดำเนินการต่างตามกฎหมายที่สามารถทำได้ต่อไป
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดทุกอย่าง
ตามกฎหมายของไทย ภายใต้การกำกับดูแลของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ครับ